เมื่อวานผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์
ที่เป็นชุดคิดที่มาใช้เองอืมเอ่อ

ไม่ได้ผิดนะคือต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า
มันมีสองแบบรถเมย์มดดำคุณคุณรู้ป่ะ

ออกไหมฮะทีนี้ไม่มีใครมาทำความเข้าใจกับประชาชนในในเบื้องต้น

กว่าของโฮมยูสเนี่ยหัวมันเนี่ยจะเป็นเหมือนหัวไอ้คัตเติ้ลบัตร
นั่นคือมันต้องแยงแบบว่าตามตามแนววิธีของเขา
แต่เขาบอกให้แยงเข้าไป สองถึงสาม เซน
เข้าไปในจมูกเนี่ยแล้วก็ปั่น
ปั่นปั่นแล้วก็ออกมาแล้วก็ไปตรวจ
เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีการทำความเข้าใจกันแบบให้ชัดเจน

แต่ณวันนี้เอาตรงคือเขาก็หลับตาข้างหนึ่งแหละ
เดี๋ยวมันจะเขาเรียกอะไรอะผิดพลาด
แล้วมันจะไปทำให้แบบมีเลือดออกหรืออะไรอย่างนี้ได้
ใช่มันจะถึง บางทีมันไม่
เอาจริงมาตอนถึงบอกว่าช่วงนี้อย่างแรกเดือนสองเดือนนี้
ให้บุคลากรทางการแพทย์ที่แบบว่าที่

สั่งเป็นโฮมยูสเป็นโฮมยูส
เป็นโฮมยูสที่มาแจก
ผมก็ไม่รู้ถ้าเผื่อเขาสั่งเยอะหรือราคามันจะลงเหลือหรือเปล่าผมไม่รู้
เพราะว่าต้องให้บุคลากรทางการแพทย์ในการสวอปอยู่แล้ว
แต่ว่าของโฮมยูสเนี่ยเขาจะมีการสั่งมาแจก

จำเป็นต้องเข้าลึกคือเข้าสู่ตรงนี้ก็หมุนประมาณห้ารอบ
เขาก็จะเหมือนจะมีใบแบบคู่มือการใช้อะใช่ใช่

ผมเข้าไปดูในทวิตเตอร์ไง แย่พิษ

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ในแพทย์นั่งอยู่ข้างผมคนหนึ่ง
อีกคนนึงเนี่ยเป็นนายกสภาเทคนิคการแพทย์นั่งอยู่

แต่แต่มีบางคนบอกผมแยงผิด

อันไหนที่มันมีผลแม่นยำกว่ากันนะคะ

เพราะล่าสุดเท่าที่ผมเห็นนักเทคนิคการแพทย์

ไอ้เจ้าเชื้อเดลต้าเนี่ย มันออกมาอยู่ในโพรงจมูกอย่างนี้เลย
คือมันไม่ได้ไปอยู่หลังนะเดี๋ยวนี้มันมาอยู่ข้างหน้าไง

มันล้น จิ้มไปปุ๊บก็คือมันเจอเลย
เข้าไปได้ไม่ต้องลึกก็เจอเลยเหมือนกัน
แล้วเราไปปั่นนะไปปั่นอย่างของแพทย์นวภาเนี่ย
ครั้งแรกที่เจอเนี่ยสามสิบสองกว่าถูกป่ะ
เขาปั่นเนี่ยประมาณธรรมดาเขาคัดออฟที่สามสิบหกหรือสี่สิบ
ถูกไหมแล้วแต่ว่าใช้น้ำยาที่ไหน
แต่บางที่ส่วนใหญ่แล้วคือมาตรฐานคือสี่สิบ
แต่ถ้าเกิดสามสิบสองเนี่ยเขาปั่นไปสามสิบสองรอบแล้ว
เขาก็จะบอกไอ้เชื้อเนี่ยเจอปุ๊บเขาบอกมันน้อยมากถึงปั่น

แต่ตอนนี้เดลต้าเขาบอกปั่นไปเนี่ยเลขหลักเดียวยังเจอเลย

ใช่เพราะถ้าสมมุติตรวจเออเนี่ยแหละแล้วปิดเทส

จริงก็มีออยเขาก็มีการออกรายชื่อมาถูกไหมคะ
ว่าจะมียี่ห้อไหนที่แบบว่าขึ้นทะเบียนทางออยผ่านเรียบร้อยแล้ว

แบบตรวจใหม่เดี๋ยวรอออยผ่านอะ

เอาน้ำลายมาตรวจแต่เลือดแม่นป่ะแบบเจาะเลือดอะ

อันนั้นตรวจแอนติบอดี้ว่าเหมือนกับคุณ เออ มากกว่า
คุณรับเชื้อมาแล้วคุณหายแล้วแล้วภูมิมันขึ้นมาอะไรอย่างนี้มากกว่า
ซึ่งไอ้รับผิดเทสเนี่ยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ

เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสตรวจก็ตรวจ
แต่เครื่องก็ต้องถูกกว่านี้นะฮะวันนี้สามร้อยกว่าบาทยังแพงอยู่ อ๋อเขาบอกว่ามีเมื่อกี้น้องมีเขาบอกว่ามีเพจใหญ่มาสอนอีกแบบแล้วแล้วด่าแบบคุณหนุ่มอะไรไม่รู้เนี่ยเออคือคืออย่างนี้ ผมมาเข้าใจนะว่าตอนนี้มันสับสนกันไปหมด

แล้วก็ซ้อเข้าไปข้างใน

ลองไปดูในรายการของกระแสเมื่อวานแล้วกัน
นะขออนุญาตอันนี้ไม่ได้โปรโมทนะลองลองไปดู

พอดีนี่ผมไปแคปของผมที่เมื่อวานทำรายการมาให้ดู

อันเนี้ยมันจะเป็นเล็กๆอย่างนี้เห็นไหม

ถ่ายนั่นอยู่อ่าอันนี้เห็นไหมฮะ ก้านเล็กๆเห็นไหมฮะอันเนี้ย ก้านจะเล็ก

สองอันนี้เห็นไหมฮะ อ่าอันอันอัน อืม
อันไหนเป็นนิ้วไหนวะเนี่ยอันนี้ อันที่หนา
ท้เลย คือเป็นเหมือนแท่งขึ้นมาอย่างนี้เลย

แล้วก็ปั่นปั่นปั่นปั่นแล้วก็ออกมา
แต่อันนี้ที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมฮะอันเล็ก
อันนี้ อันนี้ที่เพจเขาเอามาทดลองให้ดูกัน
คือต้องใส่คือจะมีท่าในการใส่เข้าไป อืม

เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจให้ให้เข้าใจด้วย
เนาะจะได้แบบใช้ไม่ไม่ไม่สับสนนะเนาะ แต่คือแต่เขา

ใช่ แล้วก็หยอดลงใน เขาจะหยอดลงใน

แต่ของผมที่ใช้เนี่ยมันใส่ลงไปแล้วก็บีบบีบบีบบีบบีบ

ออกมาเสร็จปุ๊บก็ปิดแล้วก็
หยอดในเครื่องเทสตัวนั้น ใช่ อืมเนอะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวคงจะมีโฮมยูสเข้ามาขายเยอะแล้วล่ะ เมื่อกี้ดู